ต้องแข่งร้องทำเสียงให้เหมือนกับอึ่ง

อึ้งไม่ห้างบ่ อึ้งไม่ห้างอึ้งผู้สาว
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อึ่งอึ่งอึ่ง ขอเป็นอึ่งสาวอายุ สิบหก นะกำลังจะ
แตกเนื้อ สาว เอา อึงเท่าก็ได้อึงอย่างก็ได้พร้อมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่ฮะ โทษนะคะ ดิฉันไม่เคยได้ยินอึ่งอ่างร้องมาก่อนเลยค่ะในชีวิตนี้

ไม่คือประกวดทำไมก่อน
เขาต้องการที่จะชูแนวคิดอนุรักษ์พวกสัตว์ที่ใกล้ศูนย์พันธุ์ครับ
อึ่งอ่างกบเขียด เต่า เป็นต้น แต่ อีก หนึ่งสาวอายุ
หยิบอึงอ่างมาประกวดก็แล้วกัน คุณทำเสียงอึ่งอ่างให้ดิฉันฟังหน่อย
โอ้โหผมทำไม่ได้จริงพยายามฝึกแล้วนะ
ถ้าเกิดทำได้นี่จะประกวดคือเขาเรียกเทพบุตรอึ่งก็แล้วกันนะ
คุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลกครับ
การประกวดธิดาอึ่งก็คือธิดาอึ่งอ่างนั่นแหละฮะ
จัดขึ้นในพื้นที่ของอบตหนองขาอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิครับ
นอกจากร้องทำเสียงให้เหมือนอึ่งอ่างแล้วซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินเสียงมันร้องนะ
แต่อาจจะไม่ได้มีรูปแบบพิษดารแบบบนเวทีท่าเต้น

ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่พวกเธอเต้นได้แบบ เด็ดสะเดามากลองดูฮะ อุ๊ย
เออเออเออ ไปได้นะคะเดินไปด้านหน้าได้นะคะ ตอนนี้นะคะอึ่งอ่างกำลังหากินแมงเม่านะคะ หนีย่างไปหน้าเวทีคุณไปหากินแมงเม่าหนีย่างไป

อบตหนองขาเขาจัดในธีมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไงครับ
จริงป่าไม้แล้วก็สัตว์ใกล้ศูนย์พันธุ์กบเขียดเต่า
อึ่งอ่างก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแต่ว่าชูไอเดียของอึ่งอ่างขึ้นมา
ให้ทั้งเต้นให้ทั้งทำเสียงเรียนแบบครับ
หมู่บ้านสาวงามสามารถส่งตัวเองประกวดได้หรือใครจะส่งประกวดก็ได้ครับ
ขอแค่อายุขั้นต่ำคือ ยี่สิบห้า ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมขึ้นไป
คุณมิ้นผ่านไหมสองเกณฑ์นี้ ค่ะ

ฉันกำลังกำลังคิดภาพตามอยู่ว่าอึ่งอ่างเวลาหา

คุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้ในงานคนเยอะใช่ไหม
วัยรุ่นก็มาเพราะเขามีการแสดงบนเวทีด้วย
ป้องกันปัญหาคนตีกันอ้าวไปดูหน่อยฮะเขาใช้อะไร
ใช้แหใช้แหแบบนี้ ทำยังไง
ถ้าใครจะตีกันจะเหวี่ยงแหออกไปเหมือนหาปลา
มีกลุ่มคนสาธิตครับวัยรุ่นมารวมตัวกันเป็นขยงเลย
สาดไปแบบนี้นี่แล้วคิดจะตีกัน
จะได้หนีไม่ได้อันนี้สาธิตนะสาธิต
สุดท้ายตัดภาพกลับไปบนเวทีครับ
ประกาศรางวัลครับผู้ชนะการประกวดธิดาอึ่งอ่าง
ในพื้นที่อบตหนองขาเกษตรสมบูรณ์ชายภูมิ
หนึ่งเดียวในไทยและในโลกคือผู้หญิงท่านนี้ฮะ
คุณอัชตาลินบัวสะจากหมู่หกบ้านนาสมบูรณ์
ร้องและเต้นได้น่ารักใกล้เคียงอึ่งอ่างมากกว่าคนอื่นๆ
หรือเปล่าเนี่ยคือไม่รู้ถ้าเกิดว่า

โอ้ยดิฉันปลื้มใจมากที่เรามีกิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะเอาคุณ